คุณผู้ชมครับตอนนี้อีกหนึ่งปัญหาที่พวกเราทุกคนกำลังพยายาม
ในกรุงเทพปริมณฑลก็ยังคงหนักอยู่ถึงแม้จะดีขึ้นบ้างในวันนี้เป็นวันหยุดก็ตาม
แต่ว่าเขาก็มีการเชิญชวนว่าตรุษจีนปีนี้ร่วมกันดีไหม ดีค่ะ
ทำความสะอาดบ้านหน่อยปัดกวาดเช็ดถูฝุ่นเอาออกไปหน่อย
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ถนนพระรามสองตั้งแต่ช่วงดึกที่ผ่านมาแล้วก็เป็นการฉีดพ่นละอองน้ำ
ล้างพื้นถนนต้นไม้ทั้งขาเข้าขาออกบริเวณถนนพระรามสอง
เพราะว่าพระรามสองเนี่ยหนักมากเป็นรอยต่อของสมุทรสาครด้วย
จนถึงแยกบางประกงอ่าบางปะแก้วนะครับ รวมระยะทางเนี่ย
สิบสี่กิโลหลังจากช่วงกลางวันเนี่ยมีการใช้โดรนมีใช้เครื่องบินเล็ก
พ่นละอองน้ำเป็นการดักจับฝุ่นลงมาก็ทำให้ฝุ่นเนี่ยมันตกลงมาที่พื้น
ก็เลยต้องมีการรีบทำความสะอาดด้วยการฉีดชำระล้างไม่ให้ฝุ่นมันปลิวกลับขึ้นไปบนอากาศอีกนะครับ
ทางผู้ว่ากรทมก็บอกว่าก็พอใจนะกับปฏิบัติการในการแก้ปัญหาฝุ่น
เพราะว่าเมื่อวานค่าฝุ่นละอองลดลงจนเป็นพื้นที่สีเขียว
ต่ำกว่าค่ามาตรฐานเกือบทุกพื้นที่
และเชื่อว่าถ้าคนกรุงร่วมมือกันทำความสะอาดบ้าน
ฉีดน้ำล้างต้นมงต้นไม้เอาฝุ่นออกมา
ฝุ่นมันลงมาเนี่ยฉีดน้ำหน้าบ้านบริเวณถนน
ทำแบบนี้ทุกหลังเนี่ยปัญหาเรื่องของมลพิษฝุ่นเนี่ย

ส่วนการบินขึ้นไปฉีดละอองน้ำในเช้า
บริเวณห้าแยกเลยเพราะว่าราชพร้าวเนี่ยก็หนัก
มีการก่อสร้างรถไฟฟ้ารถก็ติดรถก็เยอะนะฮะ
แล้วก็ถนนสุขสวัสดิ์ตลอดเส้นทาง
จนถึงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ช่วงนี้ถ้าเกิดยังไม่ปลอดภัยก็หน้ากากอนามัย